เพราะฉะนั้นเรื่องของที่จะมาอวดที่จะแนะนำยังมีอีกคุณผู้ชม
ไปหาซื้อของฝากกันที่จังหวัดพยาวดีกว่า
ถ้าไปพยาวแล้วหลายคนก็อาจจะนึกถึงปลาส้มเอยแหนมหรือว่าผ้าทอ
แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมที่พยาวเขามีปลาทูด้วย
เป็นของดีของเด็ดที่เรียกว่าใครไปที่นี่แล้วต้องซื้อกลับมาฝากกันนะคะคุณ

เพราะว่าหลายคนจะนึกถึงปลาทูแม่กลองหน้างอคอหัก
แน่นอนค่ะแต่ว่าที่นี่เขาก็มีปลาทูเด็ดไม่แพ้กัน
รสชาติดีหอมมันนะคะ
ก็คืออยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาแปรรูปปลาทูสดมาเป็นปลาทูเข่งสูตรเด็ดนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
เริ่มต้นก็นี่แหละค่ะเอาปลาทูสดที่รับมาใหม่มาทำความสะอาด
เอาไส้ปลามันออกแล้วก็ล้างอย่างดี
จากนั้นก็เอาไปหมักด้วยสูตรของตัวเอง

จากนั้นแล้วนะคะก็หักคอปลาทูเอาใส่เค็ง
เพราะว่ามันจะได้อยู่ในแบบเข่งที่สวยงาม
แล้วก็เอาไปต้มหรือนึ่งโดยใช้ฟืนนะคะ
เป็นสั่งข้าวโพดเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิง

ซึ่งมันก็ทำให้ปลาทูนั้นหอมด้วย
แต่ละวันเนี่ยค่ะทำมากถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ทำมากถึงสี่ร้อยกิโลกรัม
แล้วก็มีหลายเข่งหลายขนาดให้เลือกด้วย
มีตั้งแต่เข่งละสิบบาทจนถึงยี่สิบห้าบาท
ไปจนถึงขายเป็นตัวตัวละแปดสิบบาทก็มี

ใครที่อยากจะไปลิ้มลองปลาทูพยาว
ต้องแนะนำเลยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีนะคะ
แนะนำเลยนะคะว่าเด็ดไม่แพ้ปลาทูแม่กอง
คือแต่ละที่ก็มีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ต่างกัน

ตัวเต่งตึงอวบอิ่ม ตัวแบบแน่นน่ะเนอะ

คือถ้านึ่งมาดีเนี่ย
สังเกตได้ที่ตัวเนื้อของปลาหนังมันจะไม่แตกออกมา
ใช่มันจะไม่ปริออกมา

มันจะไม่ยุ่ยแล้วมันก็สดใหม่ด้วยนะคะ

อันนี้สำคัญนะเคยติดแล้วคนนี้

เป็นปัญหาระดับระดับชาติเลยนะ